เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสิริโรจน์ ธนิกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสมุทรสาครเขตสองจากพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกลให้เป็นส่วนหนึ่งของการอภิปราย
ในการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีซึ่งนำโดยคุณเศรษฐาทวีสิน
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงงานสองกลุ่มที่ผมเรียกว่าแรงงานที่ถูกลืม
นั่นก็คือแรงงานแพลตฟอร์มหรือที่เรารู้จักกันในนามของไรเดอร์
และอีกหนึ่งกลุ่มก็คือแรงงานข้ามชาติ
ท่านประธานครับที่ผมเรียกพี่น้องแรงงานทั้งสองกลุ่มนี้
ว่าแรงงานที่ถูกลืมก็อาจไม่ถูกต้องเสียทีเดียว
เพราะดูเหมือนว่ารัฐบาลใหม่นี้จะลืมพี่น้องแรงงานทั้งระบบเสียด้วย
เพราะนอกจากคำไม่กี่คำที่ว่าทำให้ผู้ใช้แรงงานเข้าถึงระบบสวัสดิการที่เหมาะสม
และคำว่าการเปิดรับแรงงานต่างด้าวแล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้กล่าวถึงพี่น้องแรงงานอีกเลย
ไม่มีรายละเอียดบอกว่าระบบสวัสดิการที่เหมาะสมนั้นคืออะไร
หรือการเปิดรับแรงงานต่างด้าวนั้นจะมีความแตกต่างอะไร
กับสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาเคยทำมาบ้าง
นโยบายเกี่ยวกับแรงงานที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
เคยได้หาเสียงไว้ก็ไม่มี
ค่าแรง หกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ จำได้หรือไม่
ค่าแรง สี่ร้อย บาทต่อวันขึ้นทันทีปีหน้าที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้ จำได้หรือไม่
หรือแม้แต่เงินเดือน สองพัน สองหมื่นห้าพัน บาท ปริญญาตรีไม่มี
แต่ท่านก็เคยพูดไว้ท่านจำได้หรือไม่
ถ้าจำไม่ได้ดูสไลด์นี้ไว้นะครับ
แม้ว่าท่านจะได้ตอบไปแล้วเมื่อวาน แต่นี่จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือน
ให้ประชาชนเห็นว่าท่านจริงใจหรือไม่กับการเข้ามาบริหารประเทศครั้งนี้
หรือแม้แต่กระทั่งกระทรวงแรงงานท่านก็มอบหมายให้พรรคภูมิใจไทยนำไปดูแล
ประโยคที่ท่านเคยพูดว่าผมเดินทางมาเนี่ยหกสิบวัน
ไข้ขึ้นมาสิบเอ็ดวันแล้วเหนื่อยยากขนาดนี้
ผมไม่เอากระทรวงดีๆไปให้พวกแม่งหรอก
แต่สุดท้ายกระทรวงแรงงานกลับตกไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย
นี่ อาจหมายถึงกระทรวงแรงงานไม่ใช่กระทรวงที่ดีตามทัศนคติของท่านนายกหรือเปล่าครับ
ทั้งๆที่พรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีนโยบายเกี่ยวกับแรงงานที่ชัดเจน
เพราะไม่เคยพูดถึงค่าแรงไม่พูดถึงการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับแรงงาน
การเพิ่มสิทธิเพิ่มสวัสดิการให้แก่พี่น้องแรงงานแต่อย่างใด
อย่างมากก็เป็นการพูดถึงเรื่องของการลดรายจ่ายในครัวเรือนเท่านั้น
ผมจึงไม่ทราบเลยว่าเหตุใดท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้คนจากพรรคการเมืองนี้ ดูแลกระทรวงแรงงาน

ที่เห็นผมแต่งตัวมาในการอภิปราย
ในวันนี้ไม่ใช่จะมาประกวดชุดแฟนซี ไม่ได้มาแต่งเอาเท่
แต่ก่อนที่ผมจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องคนสมุทรสาคร ให้มาเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเขาในสภาแห่งนี้
ผมเคยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาก่อน วันนี้ผมได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกเขาแล้ว
ไรเดอร์อาจจะไม่ใช่อาชีพใหม่ในหลาย ๆ ประเทศอย่างเมืองไทยเราเมื่อก่อน
ท่านอาจรู้จักในชื่อของเด็กส่งของหรืออะไรก็ตาม
แต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยแหละครับก็ทำให้อาชีพนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ก็มีอยู่หลายเจ้าครับที่เข้ามาทำธุรกิจแข่งขันกันอยู่ในตลาด
มีจำนวนพนักงานมากถึง สี่แสน คน ทั้งที่ทำเป็นงานประจำและทำเป็นงานเสริม
แต่จากหน้าข่าวที่ผมได้เห็นจากประสบการณ์ก็พบว่าพี่น้องไรเดอร์เหล่านี้
ต่างก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ก็ต้องเรียนท่านประธานนะครับว่าการพูดถึงบริษัทแพลตฟอร์มในวันนี้
ไม่ได้กล่าวหาบริษัทใดบริษัทหนึ่ง คือปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกเจ้าทุกแพลตฟอร์ม มากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่
ตัวอย่างก็เช่นเรื่องของค่ารอบที่ไม่เป็นธรรมที่ฝั่งบริษัทแพลตฟอร์มสามารถลดค่ารอบได้ตามอำเภอใจ
รวมไปถึงค่ารอบที่แตกต่างกันของโซนกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งที่ค่าน้ำมันยังเท่ากันทั้งประเทศ
รวมไปถึงปัญหาการจ้างงานที่ไม่เป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นการลงโทษแบนงานโดยไม่เปิดเผยสาเหตุ
กล่องใส่อาหาร ค่าบำรุงค่าเสื่อมของยานพาหนะ ค่าเสื่อมโทรศัพท์ หรือแม้แต่ค่าเสื่อมร่างกาย
จนกระดูกข้อมือซ้ายผมหัก ต้องใส่เฝือกอยู่เป็นเดือนๆ
แต่ผมไม่เคยได้รับการดูแล ไม่เคยได้รับแม้แต่การเหลียวแล
จากบริษัทต้นสังกัดเลย พอพาพอพยายามที่จะเรียกร้องก็ถูกตอบกลับมาว่า
ผมยังทำงานไม่ถึงตามจำนวนที่บริษัทกำหนดจะได้รับสวัสดิการประกันอุบัติเหตุ
ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่ๆไรเดอร์ฟังนะครับเขาขำนะครับเขาบอกว่า
อาจจะต้องตายก่อนนะครับบริษัทถึงจะส่งพวงหลีดกับค่าทำศพมาให้
ทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่การร้องขอความเห็นใจครับท่านประธาน
แต่มันคือการแก้กฎหมาย ถ้าท่านบอกว่ารายเดอร์กับแพลตฟอร์มไม่ใช่ลูกจ้างนายจ้างตาม
พรบคุ้มครองแรงงาน เราก็ต้องเข้าไปแก้ตรงนั้นให้ครอบคลุมกำหนด
นิยามของผู้จ้างงานที่มีต่อคนทำงานเป็นอย่างไร สัญญาจ้างที่เป็นธรรมคืออะไร ต้องมีสิทธิ์ในการรวมตัวเป็นสหภาพ มีสิทธิและสวัสดิการที่เหมาะสมกับความเสี่ยงในการทำงาน
รวมไปถึงประกันสังคมแบบถ้วนหน้าที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องไรเดอร์ ดียิ่งขึ้น
ผมอยากเห็นรัฐบาลชุดนี้นำปัญหาของพี่น้องรายเดอร์ไปแก้ไข
ให้เหมือนกับที่ท่านได้โฆษณาเอาไว้เสียมากมาย ทั้งการรับหนังสือร้องเรียนจากต่างๆจากกลุ่มพี่น้องไรเดอร์หลากหลายแพลตฟอร์ม
รวมไปถึงแถลงการในวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา
ผมต้องขอบอกว่าผมผิดหวังกับสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงออกมาในเมื่อวานเป็นอย่างมาก
เพราะเหมือนกับว่าท่านจะได้ลืมสิ่งที่ท่านเคยให้ความหวังไว้กับพี่น้องไรเดอร์ไว้หมดสิ้นแล้ว
หรือถ้าท่านไม่ทราบว่า ท่านจะต้องทำอย่างไร ก็ขอให้เอาร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ไปพิจารณาครับเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานและสวัสดิการสังคม
แล้วก็ช่วยกันผ่านกฎหมายเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมจะขออภิปรายในโอกาสนี้ก็คือแรงงานข้ามชาติ
ในฐานะที่ผมเป็นสสจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีฉายาไกลๆว่าเป็นดั่งเมืองหลวงของแรงงานข้ามชาติ
เพราะจังหวัดผมมีประชากรแรงงานข้ามชาติมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
หรือติดอันดับต้นๆของประเทศมาโดยตลอด
เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าประเทศไทยเรานั้นขาดแรงงานข้ามชาติไม่ได้
เพราะแรงงานข้ามชาติเป็นเหมือนอีกหนึ่งฟันเฟืองตัวสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศเรา
โดยเฉพาะภาคการผลิตอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งภาคการประมง
สมุทรสาครเองก็เป็นเหมือนกับเมืองหลวงของการประมง
จำนวนแรงงานข้ามชาติมากถึง สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่น คน
แต่จากการแถลงนโยบายรัฐบาลในเมื่อวานมีแค่การกล่าวถึงในประโยคสั้นๆด้วยข้อความที่ว่า
จะมีการเปิดรับแรงงานต่างด้าวและกลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่เข้ามาทำงาน
สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม
เราแทบไม่เห็นอะไรจากประโยคนี้เลยครับท่านประธาน
ปกติประเทศเราก็มีการเปิดรับอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้บอกถึงรายละเอียดของการเปิดรับเลยด้วยซ้ำ
แต่วิธีการของรัฐบาลนั้นจะเป็นยังไง

กระบวนการในการแก้กฎหมายนโยบายที่จะออกมาเป็นอย่างไร

แตกต่างจากสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาอย่างไร
ไม่มีบอกไม่มีกล่าวในคำแถลงฉบับนี้เลยครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตาหรือความบังเอิญอะไรนะครับ

ก็เลยได้รู้ปัญหาของการจัดการแรงงานข้ามชาติของประเทศนี้ว่าเป็นอย่างไร
ขอโอกาสเล่าให้ท่านฟัง
เอาแบบรวบรัดนะครับปัญหาแรงงานข้ามชาติเนี่ยต้องตัดพวกฝรั่งออกก่อน
ก็จะพูดถึงแค่แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวหรือกัมพูชาสองล้านกว่าคนเนี่ย
จะพูดถึงปัญหาหลักว่ามีอยู่สองอย่างครับ
หนึ่งก็คือปัญหาเชิงนโยบายที่มีความลักลั่น ย้อนแย้ง เอาแน่เอานอนไม่ได้
และสองคือปัญหาในการปฏิบัติซึ่งก็เป็นเรื่องของอุปสรรคในการขึ้นทะเบียนต่ออายุต่างๆ
ที่ผมบอกว่านโยบายของเรามีความลักลั่นย้อนแย้ง
มันก็เพราะว่าใจหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าประเทศของเราต้องการกำลังแรงงานที่สูง
แต่อีกใจหนึ่งก็กังวลเรื่องของความมั่นคงกังวลเรื่องของอาชญากรรม
สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นรูปแบบของการกำหนดจำนวนปีที่แรงงานข้ามชาติจะสามารถอยู่ในไทยได้
ตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกหก สี่ ปีที่ผ่านมาในสมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา
การบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติแบบไม่มีแบบแผนและไร้แผนงานระยะยาว
มีมติครม.ที่มีลักษณะเป็นการต่ออายุหรือกำหนดหลักเกณฑ์ในการต่ออายุแรงงานข้ามชาติเนี่ย
ออกมาแล้วถึง สิบแปด มติ ล่าสุดก็เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองครับท่านประธาน
นโยบายที่ไม่ชัดเจนว่าจะได้ต่ออายุหรือไม่เนี่ยมันก็ทำให้เกิดสุญญากาศทางกฎหมายครับท่านประธาน
คือปกติแรงงานข้ามชาติที่อยู่ครบตามกำหนดแล้วก็ต้องกลับประเทศใช่ไหมครับ
แต่พอมีการออกมติครม.มาต่ออายุเรื่อยๆเนี่ยแรงงานข้ามชาติเขาก็ไม่กลับสิครับ
เขาก็รอกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมีต่ออายุใหม่สุดท้ายมันก็โยงไปถึงเรื่องสวย
เพื่อจะเอาโคต้าแรงงานข้ามชาติโรงงานก็ต้องยอมจ่ายใต้โต๊ะ
หรือแม้แต่การลักลอบนำแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมายเข้าประเทศในช่วงที่มีความต้องการแรงงานสูง
ส่วนปัญหาในการปฏิบัติที่ผมจะขออภิปรายในที่นี้ก็คือค่าใช้จ่ายในการขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติที่สูงเกินไป
สูงเกือบแตะหลักหมื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพ การตรวจโควิด
หรือแม้แต่การซื้อประกันสุขภาพที่สุดท้ายแล้วแรงงานข้ามชาติทั้งหมดก็ต้องเข้าประกันตนในระบบประกันสังคมอยู่ดี
นี่ยังรวมไปถึงความยุ่งยากในการขึ้นทะเบียนที่ต้องผ่านถึงห้าหน่วยงานภาครัฐ
ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครอง สาธารณสุข สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานประกันสังคม กรมการจัดหางาน
ทั้งที่งานธุรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาตินั้นมีตลอดทั้งปี ก็อยากจะฝากให้รัฐบาลนำแนวนโยบายนี้ไปปฏิบัติเพื่อลดปัญหาต่างๆของนายจ้างและแรงและแรงงานข้ามชาติด้วย
ที่สำคัญก็คือเงินค่าธรรมเนียมที่เก็บได้จากแรงงานข้ามชาติทั้งหมด ถูกนำเข้าส่วนกลาง
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้เงินเลยสักบาทเดียวจากการบริหารการจัดการแรงงานข้ามชาติ แต่ต้องแบกรับต้นทุนในการให้บริการสาธารณะที่สูงขึ้น
และผมก็เข้าใจว่าเงินอุดหนุนท้องถิ่นนั้นคำนวณจากประชากรคนไทยตามทะเบียนราษฎรเท่านั้นไม่รวมแรงงานข้ามชาติด้วย
ก็ต้องถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งมาจากพรรคเดียวกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ และจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
เรื่องสุดท้ายครับที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในแรงงานข้ามชาติ
คำถามผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในวันนี้พวกท่านจะมีคำตอบให้กับผมในทุกประเด็นอย่างชัดเจน
เพื่อที่ว่าจะได้คลายความกังวลและสงสัยกับพี่น้องแรงงาน
นโยบายที่ท่านได้แถลงต่อรัฐสภาในวันนี้
รวมไปถึงสิ่งที่พรรคของท่านได้หาเสียงไว้ตอนเลือกตั้ง
จะไม่ใช่แค่การใช้เพื่อโฆษณาให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเท่านั้น
แต่ท่านจะมุ่งมั่นตั้งใจ

เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนอยู่ดี กินดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี
ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน
ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากัน
ขอบคุณครับท่านประธาน ท่าน เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครประท้วงท่านวิทยาเหรอ? ท่านประธานคะ